ต่อกันที่อีกหนึ่งคู่รักอีรุงตุงนังซะเหลือเกิน
เมื่อปีสองพันสิบแปดจริงมันก็คาบเกี่ยวกันมาหลายปี
จนลามมาปี สองพันสิบเก้า ความรักของคู่นี้ก็ยังไม่จบไม่สิ้นนะคะ
คือมันไม่ได้มีแค่สองไงมันมีคนอื่นเข้ามาด้วย
มันก็เลยวุ่นวายกันไปนะคือถามความหวานของพี่เสกกับอีฟเนี่ย
คือไม่แพ้คู่ไหนจริงคืนข้ามปีเนี่ยฝ่ายหญิงโพสต์ภาพจับมือ
พร้อมกับข้อความเขาดาวน์มีแค่สิ้นปีแต่เขารักเธอนะคนดี

แฟนคลับในโซเชียลก็มาแซวกันยกใหญ่ค่ะ
แล้วก็อวยพรให้ทั้งคู่เจอกันแต่เรื่องดี
แล้วก็ไม่ใช่แค่การใช้เวลาสังสรรค์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พร้อมคนใกล้ชิดนะคะ
เพราะว่าก้าวเข้าสู่ปีใหม่เนี่ยทั้งคู่บอกว่าขอเอาเลิกเอาชัยทำบุญเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเอง
พากันไปเข้าวัดทำบุญค่ะถวายถวายพระแก้วมรกฏที่วัดสุทัศน์ค่ะ
แล้วก็เราก็หวังว่าปีนี้เรื่องวุ่นของร็อกเกอร์คนดังแล้วก็ครอบครัวจะ soft ๆเบาๆลงเอยกันด้วยเรื่องราวความ happy ending

มันไม่แฮปปี้หรอกคุณเพราะว่าอะไรรู้ไหม
นี่ตัวละครสำคัญเลยค่ะคุณผู้ชมคุณการวิพากรอดีตภรรยาของร็อกเกอร์ของเรานี่เอง
วันนี้ค่ะก็ได้โพสต์ข้อความนะพร้อมกับคลิปเหตุการณ์มีพี่เสกมีทนายความค่ะแล้วก็มีตัวพี่การเองอยู่ในบ้านด้วยกันนะนะ
เธอเล่าแบบนี้เธอเล่าว่าพี่เสกเชิญเข้าไปคุยกับทนาย
เรื่องหลักก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นการรับผิดชอบที่บกพร่องอย่างมากนะตามบันทึกท้ายการหย่า
โดยหนึ่งในข้อตกลงคือพี่เสกจะต้องส่งเสียเลี้ยงดูส่งเสียลูกนะจนบรรลุนิติภาวะทั้งสาม คน ค่ะ
แต่ตอนเซ็นพี่การสะเพราเองที่ไม่ได้เช็คให้ดีว่าจบปริญญาตรีคืออายุ ยี่สิบ
แต่เธอนะคะก็ไม่เคยคิดว่าฝั่งอดีตสามีจะเอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นเพื่อที่จะลดภาระค่าใช้จ่าย
เธอบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่การต้องทำตามสัญญาแบบเป๊ะนะตามเอกสารค่ะเพราะว่า
มันคือปัญหาของครอบครัวที่สามารถจะยืดหยุ่นกันได้

คนนอกนะคะควรแค่รอรับคำสั่งให้เขาเคลียร์ปัญหากันเอง
แล้วค่อยบันทึกตามที่ทั้งสองฝ่ายต้องการ
เพื่อเด็กตาดำทั้งสามคน
ทั้งนี้ค่ะพี่การนะคะจะเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐ
ถึงเรื่องราวสุดคาราคาซังนี้
ในวันจันทร์ ที่เจ็ด มกราคม ด้วยนะ คะ ก็ต้องรอทนายคุยคืนนี้ไง

ก็เจอโรคเลื่อนมาสามรอบแล้วนะก็เป็นกำลังใจให้กับพี่การแล้วกันนะคะแล้วก็พี่เสกแล้วก็คุณอีฟด้วยทุกคนเลย
ขอให้ผ่านเรื่องนี้กันไปได้นะคะขอให้เคลียร์ลงตัวแล้วกันนะจ๊ะ